มาพูดถึงเรื่องของการทำความดีของเด็กและเยาวชนกัน
มีเด็กปหกคนหนึ่งเก็บเงินได้หนึ่งหมื่นบาท

ก็ได้รับการยกย่องแล้วก็ได้รับเกียรติบัติจากทางโรงเรียนด้วย
นี่เป็นตัวอย่างที่ดีเยี่ยมมากนะครับ
นี่คือเด็กชายขจรศักดิ์เรื่องหนูหรือว่าน้องบิ๊ก
นักเรียนชั้นปหกนะครับก็ขึ้นรับมอบเกียรติบัตรเชิดชูการทำความดี

จากผู้มนวยการโรงเรียนเทศบาลห้าหน้าเสาทง
ก็คือท่านผอรัตนานะครับบัวเพชร
โดยมีคณะครูและเพื่อนนักเรียนจำนวนมาก
ร่วมแสดงความยินดีอย่างที่เห็นนี้นะครับ
เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาคือเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเนี่ย
จัดการแข่งขันกีฬาบ้านดอนเกมส์ขึ้น

จำได้ไหมครับเราก็เคยนำเสนอหน้าสีสันของการแข่งขันนั้นนะครับ

จากจังหวัดภูเก็ตเข้าพักเป็นเวลาสิบวัน
ระหว่างนั้นเองโค้ชกีฬาได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่า
กระเป๋าเป้พร้อมเงินกว่าหมื่นบาทหายไป
เจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยกันค้นหาแล้วแต่ไม่พบ
ไปสองสัปดาห์น้องบิ๊กไปเล่นซ่อนแอบ
กับเพื่อนในชั้นเรียนแถวนั้นพอดี
แล้วไปพบกับกระเป๋าเป้ถูกซุกซ่อนอยู่ในซอก

จึงส่งมอบให้กับครูประจำชั้นเพื่อติดตามหาเจ้าของนะครับ
ปรากฏว่าก็เป็นของโค้ชกีฬาที่เคยแจ้งหายไว้
ก็เลยได้ทำการส่งมอบคืนให้กับเจ้าของ
แล้วก็ทางโรงเรียนก็ได้มอบเกียรติบัติให้กับน้องบิ๊ก
เพื่อเชิดชูการทำความดีเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมต่อไปนั่นเองนะครับ

แต่ว่าส่งคืนเจ้าของอันนี้สำคัญมากนะครับ